เป็นคนที่ มีเพื่อนฝูงมาก

หรือว่า ผมมีนาฬิกา
ผมยืมเพื่อน จะต้องแจ้งไหมฮะ เรื่องไหน
ก็อาจจะไปเข้าในส่วนของรับทรัพย์สินนะครับว่ามีมูลค่าเป็นเอ้า
ต้องแค่นี้นะ ถ้า
ถ้าเป็น ในมุมมองของผมนะครับ

ว่าทรัพย์สินที่ท่านจะต้องแสดงบ้างมีอะไรบ้าง
มากเลยครับ ครับ ถามวันนี้ก็มัดแน่นๆเข้าไป
ก็คือทรัพย์สินนะครับที่เป็นที่ให้บุคคลอื่นครอบครอง
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ถ้าท่านครอบครองทรัพย์สินแทนบุคคลอื่น

ท่านอาจแสดงเป็นข้อเท็จจริงที่ท่านแจ้งให้คณะ กรรมการ ปปช ทราบ ได้ครับอ่านหรือว่าต้อง อ่านหรือว่าต้อง
อาจหรือว่าต้องต้องหรือว่าอาจไม่เหมือนกันนะฮะถ้าอาจนี่ก็แสดงว่าไม่ต้อง ใช่ไหม คือคืออย่างนี้
ก็อย่างอย่างที่ผมเรียนว่าทรัพย์สินก็เป็นทรัพย์สินที่แสดงก็คือเป็นทรัพย์สินของท่านผู้สมรสและบุตรนะคร
ในเมื่อทรัพย์สินไม่ใช่ของท่านนะครับ ตามหลักเกณฑ์และตามหลักกฎหมายนะครับ ก็ถือว่าท่านไม่จำเป็นต้องแสดง ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ก็แสดงว่าไม่ต้องแสดงนะฮะ อ่าฮะไม่ต้องแสดงนะถ้ายืมเพื่อนนะฮะครับจะถือจะได้ถือเป็นมาตรฐานทุกคนเหมือนกันครับขอบขอบพระคุณฮะ ครับ ครับ